ไปดูปฐุมธานีนะคะมีสองคนร้ายเนี่ยตั้งใจที่จะเข้าไปลักทรัพย์ในกล่องบริจาคของวัด
แต่ว่าพระรู้ทันค่ะไขเงินออกก่อน
ขโมยกล่องไปก็ไม่ได้อะไรได้แต่กล่องเปล่าก็ต้องเอาไปทิ้งนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่มีคนร้ายสองคนเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มาก่อเหตุในการลงมือค้นหาทรัพย์สินในตู้บริจาค
แล้วก็ลงศพของวัดกลางในตำบลบางกระบืออำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี
ใช้เวลาประมาณกว่าสิบนาทีแล้วก็หลบหนีไปค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสถานีตำรวจภูทรสามโคก
พร้อมกับชุดสืบสวนเขาได้รับแจ้งก็เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เกิดเหตุบริเวณหน้าสาราหลวงพ่อนรสิงห์นะคะก็มีพระเฉลิมฉันทสาโร
พระลูกวัดเนี่ยยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว พระเฉลิมก็ได้พาเจ้าหน้าที่ขึ้นไปบนศาลาการประเรียน
แล้วก็บริเวณที่วางตู้บริจาคค่าไฟฟ้าค่าน้ำปลาปลาของทางวัด
ซึ่งก็จะตั้งอยู่หน้าสาราหลวงพ่อนรสิงห์เนี่ยแหละค่ะ พระเฉลิมเล่าบอกว่า
ตู้บริจาคเนี่ยคนร้ายยกเอาไปแล้วตู้นึงเพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
จับภาพได้ชัดเจนเลยว่าตอนที่กำลังยกออกไป แต่ว่าตู้ที่ถูกยกไปเนี่ย
ไม่มีเงินอยู่แล้วค่ะเพราะว่าทางวัดเขาป้องกันเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว
ด้วยการไขกุญแจแล้วก็เอาเงินบริจาคเนี่ย
ไปเก็บหมดแล้วสักประมาณช่วงเย็นนะคะ
เป็นการป้องกันไม่ให้มีคนร้ายมาขโมยไป โดยตรวจสอบต่อเนื่องไปก็พบว่า
คนร้ายสองคนนี้เนี่ยเอากล่องบริจาคที่ขโมยไปที่ยกไปเนี่ยนะคะ
ทิ้งเอาไว้ในซอยหงทองห่างจากวัดไม่ไกลนักค่ะซึ่งชุดสอบสวนก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว
แล้วก็ตอนนี้จะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะคะ
ส่วนที่จังหวัดชนบุรีค่ะมีเหตุการณ์คล้ายกันเป็นคนร้ายแอบงัดบ้านนะคะ
แต่คราวนี้เป็นบ้านตำรวจค่ะพันธุ์ตำรวจโทธนพัฒน์ปรมสุข
รองผู้กำกับการกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสี่นครราชสีมานะคะ
คราวนี้ได้ทรัพย์สินไปมูลค่ากว่าครึ่งแสนเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหมู่ สิบสี่ ซอยทุ่งกลมตาลหมัน ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุงค่ะ
แต่ว่าหลังนี้มีกล้องวงจรปิดเหมือนกันก็สามารถจับพฤติกรรมคนร้ายเอาไว้ได้ค่อนข้างชัดเจน
ตอนนี้ชุดสืบสวนสพนปลือก็ถ่ายรูปแล้วก็เก็บภาพวงจรปิดเป็นเบาะแสแล้ว
เดี๋ยวจะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีด้วยค่ะ